โกงเงินแชร์ในรูปแบบของเงินออม
คราวนี้มีผู้เสียหายเขาก็รวบรวมหลักฐานต่าง
แล้วก็มาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งก็เตรียมที่จะมีการขยายผลเพิ่มเติม
แต่เรื่องนี้ที่มันอึ้งก็คือ

แชร์อายุสิบห้า อายุสิบห้าเองค่ะ อายุสิบห้าเองเหรอ
แล้วก็มูลค่าความเสียหายมันเป็นหลักแบบโอ้โหยี่สิบกว่าล้านเลยนะคะ
กรณีนี้นะคะมันคล้ายกันเลยค่ะ
เท้าแชร์อายุแค่สิบห้าชาวจังหวัดสกลนครชื่อน้องบัว
เป็นตัวตั้งตัวตีในการแบบเป็นตัวแทนการออมเงิน
ใช้ชื่อว่าออมเงินบ้านบัว
แล้วเหยื่อเนี่ยนะเป็นนักเรียนนักศึกษา
กลุ่มเป้าหมายอยู่ตรงนี้ เงินปันผลนะคะ
เขาบอกว่าจะได้เงินคืนร้อยละสิบค่ะแต่มันมีโปรโมชั่น
ที่ดูล่อตาล่อใจก็คือภายในสามวัน
ได้เงินปันผลคืนร้อยละสิบห้า อืม
พันธุ์ตำรวจเอกสารวุฒิคนใหญ่รองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวน
ภูทรภาคหกซึ่งรับผิดชอบด้านอาทยากรรมเทคโนโลยีบอกว่า
คดีนี้มีผู้เสียหายจริงน้องบัวมีตัวตนจริง
แล้วอายุแค่สิบห้าจริงค่ะ ตอนนี้นะคะได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ตอนนี้ได้มีการเรียกตัวน้องบัวมาสอบปากคำ
เบื้องต้นยังคงให้การภาคเศษอยู่ค่ะ ปัญหาหลักของทีมสืบสวนตอนนี้ก็คือ อืม
ผู้เสียหายโอ้โหกระจายอยู่ทั่วประเทศ สามร้อยถึงห้าร้อยคนนะคะ ครับ
บางคนไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะตอนนี้ยอดความเสียหายประมาณยี่สิบล้านบาทนะคะ
สูงสุดที่ผู้เสียหายโอนไปในแชร์วงนี้ค่ะสามแสนบาท
ต่ำสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็มีคือเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษานิดๆหน่อยๆก็แบบก็ไปออมอะ

น้องบัวก็คือเด็กคนหนึ่งซึ่งเล่นโลกอินเทอร์เน็ต แล้วน้องบัวก็มีคนที่ติดตามเยอะ
แล้วน้องบัวก็คือพอเราโฆษณาไปน้องบัวก็เหมือนกับคนที่ค้าขายโลกออนไลน์ปกติ
คือไม่จำเป็นต้องมีองค์ความรู้มากแค่อยู่ในโลกโลกโซเชียลแล้วก็ทำติดตลาดได้
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนติดตามน้องบัวเยอะ มีกลุ่มลูกค้าเยอะ น้องบัวสามารถหาลูกค้าต่อเนื่องได้เยอะ
ไม่จำเป็นต้องอายุเยอะครับอายุสิบห้าก็ทำได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง
ทีนี้รูปแบบที่เราเห็นก็คือว่าเขาจะเขียนนำเสนอเลยว่า ออมเงิน หนึ่งพัน บาท สามวันจะได้ผลตอบแทน พันหนึ่ง
ออมเงิน สองพัน บาท สาม วันได้ สองพันสองร้อย ออมเงิน สามพัน บาท สาม วันได้ สามพันสามร้อย ถ้า
แต่ถ้าออม สี่พัน บาทจะได้ผลตอบแทน สี่พันสี่ร้อย แต่ถ้าออมหลักแสนจะมีค่าคอมมิชชั่นให้
เพราะฉะนั้นแล้วรูปแบบมันก็คือการระดมทุนในแบบที่ผิดกฎหมายแบบหนึ่ง
ตอนนี้ในส่วนของตำรวจภูธรภาคหกเนี่ยโดยท่านผู้บัญชาท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกแล้วก็ท่านผู้การเนี่ย
แจ้งนโยบายเลยบอกว่าถ้าเป็นคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แล้วมีผู้เสียหายเกิดขึ้นในเขตตำรวจภูธรภาคหก
ให้ลงไปสืบสวนอย่างใกล้ชิด ตอนนี้เราพบว่ามีส่วนผู้เสียหายที่อยู่ในตำรวจภูธรภาคหกเนี่ยประมาณ เก้า ราย
แล้วเราก็ติดต่อพนักงานสอบสวนเพื่อเปิดคดีนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลจากผู้เสียหายอยู่
เนี่ยค่ะรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภูธรภาคหกบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปในกลุ่มไลน์ของผู้เสียหายแล้วก็ได้ข้อมูลมาบางส่วนแล้วนะคะ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยม รายได้น้อยแต่อยากจะออมเงินหวังกำไรเหยื่อบางคนไม่กล้าแจ้งความด้วยซ้ำกลัวว่าแจ้งความแล้วจะไม่ได้เงินคืน
เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนเชิงลึกอยู่นะคะเพื่อสาวไปให้ถึงตัวการใหญ่นอกเหนือจากตัวน้องบัวค่ะ
คาดว่าจะรู้เส้นทางการเงินที่ต่อไปจากน้องบัวได้อีกเนี่ยนะคะเร็วนี้ค่ะ
ล่าสุดตำรวจสืบสวนภูทรภาคหกนะครับขยายผลแล้วก็รู้ว่าตัวการใหญ่ที่เหนือกว่าน้องบัว
น้องบัวส่งเงินต่อไปอีกทอดนึงเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ภาคกลางนะครับกำลังติดตามความเคลื่อนไหวกันอยู่ในตอนนี้นะฮะ
เพราะว่าคงมีคนที่มาหาเด็กอีกต่อหนึ่งใช่ไหมแล้วเห็นว่าน้องบัวเขามีแฟนคลับเยอะ
ก็คงจะมาใช้เนี่ยน้องทำแบบนี้สิเนี่ยแล้วน้องก็ทำนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ บ้านบ้านถ่อนตำบลบ้านเล่าอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครเป็นบ้านของน้องบัว
เปิดเป็นร้านมินิมาตรแล้วก็ขายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้าง
แต่ไม่เจอน้องบัวนะก็รู้ว่าตอนนี้น้องบัวไปที่อำเภอสว่างแดนดิน
กับพ่อกับแม่เลยไม่เจอใครเลยนะครับ
อาจจะถูก ทางโรงเรียนเรียกไปพบด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้ไปไหนนะครับวันนี้
แต่ก็ได้เจอกับผู้ปกครองของเด็กหญิงคนนึงซึ่งลูกสาวรู้จักกับบัว
บอกว่าพอได้ยินข่าวของบัวตกใจมากไม่นึกว่าจะเป็นเท้าแชร์แบบนี้
แชร์ลูกโซ่ขนาดนี้นะครับแต่ที่ได้ยินมาก็คือบัวจะมีในทุนใหญ่อีกคนนึง
ที่ชื่อว่าฟิล์มอืมเชื่อว่าน่าจะถูกฟิล์มเนี่ย
โกงไม่มีเงินจ่ายมาก่อนบัวก็เลยไม่มีเงินจ่ายลูกทีมของบัวอีกทีนึง
หรือบางคนก็บอกว่าบัวรับลูกค้ามากเกินไปมากกว่าที่ในทุนใหญ่กำหนด
คือมันก็เป็นทอดทอด ค่ะ บางทีพวกที่รับกันเป็นทอดก็มาเปลี่ยนชื่อ
อย่างเช่นถ้าบัวรับจากในทุนใหญ่ในทุนใหญ่อาจจะมาคุยหรือว่าจะมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยว่าบัวทำแบบนี้แบบนี้สิ
แต่เปลี่ยนชื่อเป็น ออมเงินบ้านบัวอย่างเงี้ย แต่บางทีมันก็มีกลุ่ม ต้นทางเดียวกันอะครับใช่ก็ส่ง